หลากหลายอารมณ์เลยนะคะข่าวนี้อีกมุมหนึ่งก็สงสารคุณลุงนะคะ ครับ
คุณลุงพิการ โดนรถตู้ใจดำทิ้งไว้ข้างทาง แล้วคุณลุงนี่ไม่มีเงินที่จะเดินทางต่อ ครับ อ่าฮะ
นอนข้างทางในป่าที่มีมดแดงถูกมดแดงกัดพี่ทหารมาช่วยคุณลุงร้องไห้เลยอะ

แล้วดูคุณลุงแกร้องไห้หลายรอบอะ ยัดเงินให้อะพี่บุ๊กรู้พี่บุ๊กรู้ไหมคะ ไม่เอาใช่จะบอกว่าเขาไม่เอาคุณลุงท่านไม่เอาพี่ทหารก็ยัดให้แบบนั้นนะคือยัดเยียดให้อะเอาเถอะจะได้กลับบ้าน ยกมือไหว้ แกก็เหมือนจะไม่เอา เนี่ยแกก็ยกมือไหว้ ร้องไห้คุณแล้วน้องทหารก็บอก
ว่าโอ้ร้องไห้อีกแล้วอย่าร้องไห้นะลูกดูสิโอ้โห เราจะร้องไห้ตามเนี่ย
ออกมาให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของสังคมแบบนี้นะคะ

นั่งรถตู้มาจากตัวเมืองพิศนุโลก
จะไปลงที่บ้านของตัวเองที่บ้านหนองมะคัง
ในอำเภอพรมพิรามเป็นบ้านเกิดของคุณลุงเองนั่นแหละ
แต่ว่าคุณลุงเนี่ยคือท่านไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้ว

รถตู้ขับไปเลยจุดที่คุณลุงจะลงไปกว่าห้าสิบกิโลเมตร
คือเข้าตัวเมืองตัวจังหวัดอุตรดิษฐ์แล้วอะ

ลุงแกจำป้านไม่ได้หรอกไม่รู้ว่าจะลงตรงไหน

ก็เลยแบบเออลงตรงไหนนะจำไม่ได้
เลยจุดที่คุณลุงจะลงไปห้าสิบกว่าเมตร
รถตู้รู้ไหมคะไล่คุณลุงลงข้างทางใจดำมากเลย
แต่คุณลุงเนี่ยท่านคือท่านเดินไม่ไหวเพราะท่านพิการ
แล้วก็ท่านเองก็ไม่มีเงินด้วยท่านก็เลยนอนข้างทาง
มดแดงกัดเห็นไหมคะนั่นน่ะมดแดงทั้งนั้นเลย

คือคุณลุงเอากระเป๋ามาด้วยกะจะเดินทางกลับบ้านอะ
พี่ทหารใจดีท่านนี้มาจากค่ายนเรสวนนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีก็เลยจอดรถ
คือไม่ได้นิ่งดูดายจอดรถลงไปให้การช่วยเหลือ

ก็มาเห็นพอดีก็ช่วยกันช่วยกันค่ะ
ช่วยกันตอนแรกคุณลุงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับเงิน

สุดท้ายพาคุณลุงขึ้นรถไปส่งที่ด่านตำรวจ
ตำรวจเนี่ยช่วยโบกรถให้คุณลุงกลับบ้านนะคะ ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วก็ชื่นชมชื่นชื่นชมนี่ ชื่นชมทั้งพี่ทหารแล้วก็พลเมืองดีแล้วก็พี่ตำรวจ อ๋อนี่ถึงด่านตรวจ

ที่เนี่ยเห็นไหมเห็นคุณลุงเดินไหมคะ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยบอกว่าอยากให้ ใช่ฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
โดยเฉพาะขนส่งลงโทษคนขับรถตู้

อะค่ะ โอ้ย อืมครับ

แล้วก็น้ำใจของพลเมืองดีพี่ทหารและพลเมืองดี
แล้วก็รถตู้คันนั้นต้องรีบตรวจสอบด้วยนะคะ